ต่อไปไม่ใช่อาหารแต่เป็นของแปลก
คุณผู้ชมเคยเห็นใบโพใหญ่แค่ไหนครับ
วันนี้เราจะพาไปดูใบโพจากต้นโพเก่าแก่
อายุกว่าร้อยปีที่นครนายกที่วัดวังตูมะ
นี่นะฮะดูพานสิ
แล้วก็ดูใบหนึ่งใบของใบโพ น่าจะเท่าหน้าเรานะ
ใช่ฮะ ฮะ โอ้พาม แม่ ดูไบนี่ไม่ใช่ประเทศนะ ดูไบโพ
ใบโพนี้นะครับพระครูอัธวาธีเจ้าวาดวัดวังตูม
เอามาใส่พานให้ดูมาเปรียบเทียบเลย
คือดูเผินอาจจะดูว่ามันไม่ใหญ่
แต่เมื่อท่านเจ้าอาวาสเอาไม้บรรทัดมาวัดขนาดดูกันชัดแล้วแล้วก็
ถึงเห็นว่ามันใหญ่จริงครับคุณผู้ชมดู
เขาวัดแล้วผมจะเฉลยความกว้างยี่สิบสองเซนติเมตร
ความยาวสามสิบห้าเซนติเมตร
ท่านเจ้าอาวาสวัดวังตูมเนี่ยเล่าบอกว่าขนาดของใบโพที่เพิ่งจะตัดมาเนี่ยนะ
คือใกล้เคียงกับใบโพลที่หลวงพ่อนำมาใส่กรอบรูปไว้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
โดยครั้งนั้นเนี่ยเลือกและตัดใบที่ใหญ่ที่สุดได้ทั้งหมด ห้าสิบเก้า ใบ ส่วนปีนี้เนี่ยเพิ่งจะคัดและตัดใบโพขนาดใหญ่ไปได้ สิบเก้า ใบ คือจะเอามาใส่กรอบรูปไว้บูชาต่อไปนะครับ อื้อฮือ
ท่านเจ้าวาดวัดวังตูมท่านยังบอกอีกว่าใบโพขนาดใหญ่นี้น่ะ
มาจากต้นโพขนาดห้าคนโอบอะใหญ่ก็ใหญ่
เก่าแก่ก็เก่าแก่เพราะอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปีครับ
ปลูกไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก โน่นนะครับ